กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจ
แล้วก็เป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
กรณีที่หมอนวดผู้ชายเป็นหมอนวดแผนโบราณนะคะอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ก่อเหตุใช้มีดกระหน่ำแทงผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปจับได้เนี่ยคนก่อเหตุยอมรับสารภาพ
บอกว่าไงรู้ไหม บอกว่าผู้ตายเนี่ยไปทำมนต์ดำใส่ตัวเอง ยังไงคะ
ก็เลยเนี่ยก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะญาติเนี่ยร้องห่มร้องไห้ระนาวแบบนี้นะคุณผู้ชม
เป็นคดีสะเทือนขวัญกรณีที่นายเสถียรกุญชโมรินอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นหมอนวดแผนโบราณค่ะใช้มีดปลายแหลมบุกกระหน่ำแทงนางพิชรัตน์คริบรำ
อายุสี่สิบห้าปีจนเสียชีวิตเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านของผู้ตาย
เมื่อวานนี้เองนะคะสักประมาณสายๆ สิบเอ็ดโมงอะค่ะจากนั้นตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัว
คนก่อเหตุได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ล่าสุดวันนี้ร้อยตำรวจเอก
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนควบคุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายเสถียรเนี่ยคุณผู้ชม
ท่ามกลางญาติแล้วก็ชาวบ้านที่มามุงดูนะคะ
มีจังหวะหนึ่งชาวบ้านแล้วก็ญาติเนี่ยตะโกนด่าเลยนะคะตะโกนด่าตะโกนสาปแช่งผู้ต้องหา

เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวกลับเพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่านานกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวคนก่อเหตุนายเสถียรอาจจะโดนประชาธรรมได้ค่ะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมผู้กำกับสพเมืองบุรีรำ
บอกว่าจากพฤติการของคนก่อเหตุเนี่ย
ลงมืออย่างอุกอาจสะเทือนขวัญในชั้นสอบสวน
ก็เลยมีการคัดค้านการประกันตัว
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมือง
ที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยนะคุณผู้ชม น่าตกใจมาก
เพราะว่าผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพนะว่าเป็นคนฆ่าผู้ตายจริง
อ้างบอกว่าทำเพื่อล้างมนต์ดำ
ซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างตามความเชื่อของผู้ต้องหา
แต่ตำรวจบอกว่าก็มันก็เป็นแค่ข้อกล่าวอ้างเนี่ยนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับญาติของผู้ตาย
ให้ข้อมูลบอกว่าคนก่อเหตุปกติแล้วก็มาให้บริการ
วดแผนโบราณกับสามีของผู้ตายแล้วก็คนในหมู่บ้านอีกหลายคน
ทำแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งรู้จักกันนะคะ
รู้จักมักคุ้นกับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมที่ผิดแปลก คือไม่เคยผิดปกติ
แต่ไม่คาดคิดว่าคนก่อเหตุคือนายเสถียรเนี่ย
จะมาก่อเหตุฆ่าคนตายอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
ยืนยันเลยนะคะว่าผู้ต้องหากับคนตายเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันเลย
แต่ผู้ต้องหาคืออาจจะมาแอบชอบผู้ตาย
แต่ผู้ตายเขาไม่เล่นด้วยไงเนื่องจากว่าเขามีสามีแล้ว
คนก่อเหตุก็เลยไม่พอใจแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
แล้วก็อ้างว่าผู้ตายทำมนต์ดำใส่
ซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเองค่ะ

ครับคนแทงชื่อว่าแอดชอบ
เพราะว่าทำผู้หญิง

อืมเนี่ยค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยจะพูดยังไงก็พูดไปนะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะทำกับเขาสักขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ